ส่วนกิจกรรมดีของฟุตซอลนะครับเมื่อวานนั้นก็เดินทางไปนะครับ
ทั้งคุณอดีศักดิเบนจาศิริวัลแล้วก็นักเตะฟุตซอลเจ็ดคน
รวมถึงปูปิสด้วยนะครับเดินทางไปที่สถานทันทะสถานนะครับ
เพื่อที่จะไปมอบสนามฟุตซอลแล้วก็ลงแข่งขันนัดพิเศษนะครับ
เมื่อวานครับคุณชัยพักษิริวัฒน์นะครับนายกสมาคมฮอกกี้
แล้วก็รองประธานคณะกรรมการโอลิปิกแห่งประเทศไทย
คุณอริสักเบนจสิริวัลนะครับประธานพัฒนาฟุตซอลแห่งชาติ
แล้วก็ปูปิสนะครับผู้ฝึกสอนชาวสเปน
ของทีมชาติไทยรวมถึงเจ็ดนักฟุตซอลไทย
เดินทางไปมอบสนามฟุตซอลที่ทันทสถานวัยหนุ่มกลางนะครับคลองหกจังหวัดปทุมธานี
โดยมีนายกรอบเกียรติกษีวิวัฒน์นะครับอธิบดีกรมราชธรรมเป็นผู้รับมอบ
สนามฟุตซอลนี้ก็ใช้งบประมาณนะครับของฟุตซอลไทยลีกที่ได้รับมอบหมายจากสมาคมฟุตบอล
จัดสร้างมูลค่าเกือบสองล้านบาทซึ่งทีมโตเล็กไทยก็ได้ลงแข่งขันฟุตซอลนัดพิเศษครับ
เจอกับทีม นักเรียนเรือนจำกีฬานะครับ
ผลการแข่งขันในทีมฟุตซอลไทยก็แพ้ไปหนึ่งประตูต่อ
พ้นโทษออกมาจะมีโอกาสกลับมาเป็นนักฟุตซอลอาชีพในอนาคตครับ
อบกิจการข้างนอกครับผม สุดสัปดาห์นี้นะครับ

นามสโมสรฟุตซอลไทยลีกนะครับ
ซึ่งจะถ่ายทอดทางไทยรัฐทีวีวันพรุ่งนี้
แล้วก็เตะสองนัดนะครับวันที่สามกับสี่
แล้วก็จะเบรกให้กับโปรแกรมทีมชาติในศึกฟุตซอลไทยแลนด์ไฟฟ
นะครับรายการนี้ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสดให้ชมกันนะครับ เก้าถึงสิบสอง กันยายน
แล้วก็จากนั้นทีมชาติไทยก็จะเดินทางไปที่เติร์กวินิสถาน